คุณผู้ชมขอย้อนความกันนิดนึงนะจำกันได้ไหมตอนที่คุณติ๊กกนิษฐรินอดีตภรรยาของพี่หนุ่มสอนรามเนี่ย
ออกมาพูดเรื่องของหนี้สินของเธอที่เธอเนี่ยเป็นหนี้ที่นั่นที่นี่แล้วก็มีชื่อของเสียโป้โผล่ออกมา
ที่บอกว่าจะมีการมาช่วยใช้หนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมแล้วเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวของเรามีโอกาสไปเจอเสียโป้
ก็เลยถามถึงที่มาที่ไปของเรื่องนี้หน่อยเสียโป้บอกแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่าตอนแรกเนี่ยตัวเองได้ยื่นข้อเสนอให้จริงๆนะ
เพราะคุณติ๊กกำลังเป็นข่าวแล้วก็เป็นกระแสถูกไหมก็บอกคุณติ๊กไปว่าถ้ามาออกรายการให้ใน ยูทูบ จะช่วยใช้หนี้ให้ในตอนนั้นอะ
ทราบว่าคุณติ๊กเนี่ยมีหนี้อยู่สี่แสนแต่คุณติ๊กไม่ได้ตอบรับข้อเสนอในตอนนั้นนะคะ
ไปไปมามาวันถัดมาคุณติ๊กบอกว่าจะรับงานนี้แล้วแต่ทีนี้บริษัทของเสี่ยโป้อะเขาไม่ได้เลือกคุณติ๊กแล้วไงก็คือเหมือนตัดสินใจไปแล้วก็เลยเลือกคนใหม่ไปแล้ว

ตกลงเลือกคนใหม่ไปแล้วล่ะก็เลยยังไม่ได้มีการช่วยเหลืออะไรกันจ้า
เราไม่ได้ยื่นมือช่วย กระแสเขากระแสเขามาก็เลย ทำให้รายการเราดังได้ มันก็ไม่ได้มากมายอะไร

รายการธรรมดาช่อง YouTube อะไรแบบนี้ถ้ามันดังขึ้นมาผลตอบรับกลับมามันเยอะกว่านั้นไงเหมือนเขายังไม่ตอบรับซึ่งทางบริษัทก็ไม่ได้เอา ก็เลยไม่ไม่มีข้อไม่ไม่มีการไม่ได้ช่วยเหลืออะไรกัน